อีกหนึ่งคดีที่พาดหัวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้

ทำไมไม่แจ้งตำรวจตอนเกิดเหตุทันที
เราก็ต้องมาไล่เลียงมาตามกันหน่อยนะคะ

ทางด้านรองโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ลงพื้นที่ไปในจุดที่เกิดเหตุ
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บริเวณหาดทรายรีที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
จุดแรกที่ไปตรวจดูก็คือบริเวณลานจอปร.
จุดนี้เป็นจุดที่ผู้เสียหายอ้างว่าเมา
แล้วก็มารู้สึกตัวตรงจุดนี้
หลังจากนั้นนะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็เดินตรวจสอบตลอดแนวชายหาดทรายรี
ระยะทางที่เดินตรวจสอบประมาณสักสามร้อยเมตร
ขณะที่เดินตรวจสอบนะโอ้โหนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนอื่น
ที่เขาอยู่ตามหาดทรายกำลังอาบแดดอยู่
ก็ทำหน้างงอยู่แต่เขาก็อาบแดดกันตามปกติ
คือนักท่องเที่ยวบางคนเขาก็ไม่ได้ทราบข่าวนี้ด้วยนะคุณสุดสกุล
แล้วก็พอเห็นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แบบนี้บางทีเขาก็แปลกใจไงคะก็เนี่ย
เดินตรวจสอบไปไปจนถึงบริเวณหน้าร้านลีโอบาร์
จุดนี้ผู้เสียหายอ้างว่าไปซื้อเครื่องดื่ม
นั่งดื่มกับเพื่อนชายชาวต่างชาติ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยไม่พบหลักฐานอะไรที่มันบ่งชี้
ว่ามีการวางยารวมถึงข่มขืนตามที่นักท่องเที่ยวกล่าวอ้าง
แต่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวบอกมันเกิดขึ้นจริง
อยากให้ผู้เสียหายเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย

เพราะว่าแม่ของผู้เสียหายก็บอกนะ

ดังนั้นตำรวจบอกว่าอยากให้เอาเสื้อตัวนั้นมาให้ตรวจสอบด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการให้อย่างเต็มที่
คือท่านรองก็บอกว่าอยากให้มาให้ข้อมูลกับตำรวจไทยซะหน่อย
เพื่อจะได้ติดตามสืบหาข้อมูลต่อไปนะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจไทยก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ตำรวจมีการประสานข้อมูลไปยังสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ใช่

ก็บอกว่าตอนนี้ทางอังกฤษเองยังไม่มีข้อมูลของผู้เสียหายคนนี้
ผู้เสียหายไม่ได้แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับทางกงศูนย์อังกฤษได้ทราบ
ทีนี้มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งปมน่าสังเกตว่า
ทำไมผู้เสียหายถึงไม่แจ้งเรื่องให้กับกงศูนย์อังกฤษทราบ
เพื่อที่จะได้ประสานตำรวจในการดำเนินคดีนี้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมเองก็ประสานกับสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับนะทาง ผู้ช่วยทูตเขาก็บอกว่า
ทางท่านโกสุล ใหญ่อังกฤษประจำประเทศไทยเขาก็บอกว่าเขายังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน วันนี้ จากร่องรอย
ต่างเนี่ยไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่ามีการข่มขืนเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่า
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อพิรุธของกรณีนี้
แบ่งได้เป็น ห้า ข้อ คือหนึ่งเลยตอนที่เกิดเหตุ

เพราะว่าในคืนนั้นเขาก็มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก
แล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุน่าจะประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็สองก็คือใกล้จุดที่เกิดเหตุ
ก็มีสายตรวจเกาะเต่านะ
ซึ่งชุดสายตรวจเขาก็จะเข้าตรวจช่วงประมาณตี๓
คือมันมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มาเขียนย้อนหลังไม่ได้แน่นอนนะคะ
แล้วก็สามคือทำไมไม่แจ้งความวันที่เกิดเหตุ
ต่อที่เกาะพงันแล้วก็ห้าทำไมถึงแจ้งความแค่ของหาย
อันนี้ ค่ะ ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ที่สภเกาะพงัน
อย่างเพื่อนของผู้เสียหายเพื่อนผู้ชายนายมาติน
เดินทางมาที่เกาะเต่าอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม
ก็แจ้งความบอกว่าถูกแฟนของผู้เสียหายทำร้ายร่างกาย
เรื่องนี้มันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
ซึ่งถ้าสมมุติเกิดว่าเดินทางมาที่ประเทศไทยแจ้งความใครมีเหตุปัจจัยใหม่
หรือว่ามีวัตถุพยานเพิ่มตำรวจก็จะดำเนินคดีกับผู้นั้น เดี๋ยวช่วงนี้ฟังเสียงหน่อยค่ะ ครับ

ไปอีกรอบแล้วบอกว่าถูกต่อยถูกทำร้ายโดนต่อยหน้าใช่ไหมครับ
โดยแฟนของผู้เสียหายซึ่งไม่ทราบว่าชื่ออะไร
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับนะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
วันนี้เราจะไม่ไปพูดถึงว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะว่าไปมีความสัมพันธ์อะไรกัน
หรือเปล่าหรืออย่างนี้วันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องนอกสำนวนนะครับ
แต่เราจะพูดถึงความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ เราต้องเปิดกว้างที่จะให้เขาเดินทางเข้ามาประเทศไทย
ถ้าเขามาประเทศไทยเขาแจ้งความใครเราต้องดำเนินคดีคนนั้น
ถ้ากรณีเขาแจ้งความมาตินก็ต้องดำเนินคดีกับมาติน นะครับ
ถ้ามาแล้ว มีเหตุ ปัจจัยใหม่มีวัตถุพยานชัดเจนวันนี้ เจ้าที่ตำรวจจึงจะสามารถดำเนินการได้นะครับ ทีนี้ค่ะ
ที่ผู้เสียหายเข้าพักนะคะก็คือ

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุผู้เสียหายก็เข้ามาพัก
พร้อมกับเพื่อนชายอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน
ห้องที่ไปพักเนี่ยก็คือเป็นห้องที่พักได้หกคนอยู่รวมกัน
ทีนี้ช่วงเช้าของวันสุดท้ายที่เข้าพัก
คือ ยี่สิบหก มิถุนายนเจอกับผู้เสียหายนะ
ก็มาบอกว่าโดนข่มขืนแต่ไม่ได้บอกว่าจุดไหน
ซึ่งเธอร้องไห้ดูซึมเหมือนกับเสียใจ
เจ้าของโฮสเทลก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าอย่างนั้นเข้าแจ้งความไหม
แต่ผู้เสียหายก็บอกว่าไม่แจ้งความไม่ไป
เพราะว่าจะต้องรีบไปเกาะพงัน
หลังจากนั้นค่ะพอเธอเดินทางไปที่เกาะพงัน
ก็ไปแจ้งกับทางสพเกาะพงันเรื่องของทรัพย์สินศูนย์หายนะคะ
เจ้าของโฮสเทลบอกว่าหลังจากนั้นมาตินที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ย้อนกลับมามาแจ้งความว่าถูกข่มขืน
ซึ่งเขาเป็นคนช่วยให้พาไปหาตำรวจเพราะว่านายมาตินมาบอก
บอกว่าต้องการจะแจ้งความเมื่อเพื่อนสาวของเธอถูกข่มขืน
ทีนี้เขาก็พาไปหาตำรวจแต่ตำรวจเนี่ยไม่รับแจ้งความ
เพราะว่านายมาตินไม่ใช่ผู้เสียหายเองไงคะ
ผู้เสียหายจริงไม่ได้มาด้วย
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจมีการลงพื้นที่
ไปดูกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วกล้องเนี่ยมันบันทึกได้เจ็ดวัน
หลังจากนั้นข้อมูลมันจะถูกลบไป
ซึ่งตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยคือมันก็เลยเวลา เจ็ด วันมาแล้ว
ตอนนี้ทางเจ้าของโฮสเทลบอกว่าไม่อยากให้ข้อมูลแล้ว
เพราะว่าพอให้ข้อมูลไปก็มีการถูกโจมตี
เหมือนกับว่ามันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อยากให้ประสานกับตำรวจโดยตรงเลย
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของโฮสเทลนะคะ ครับ ร้องไห้เขา
ดูซึมเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่พูดเยอะเขาเป็นผู้หญิงพูดน้อยน่ารักแล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงลักษณะ
แต่เราก็ไม่อยากโฟกัสเพราะว่าเราไม่รู้เขาไม่ได้
แบบว่าแหกปากหาคนช่วยพากลับบ้านที
ตัวเองไม่รู้ตัวเองอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้บอกเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นเอเชีย

จนกระทั่งผมสั้นขนาดดำขาวยังไม่รู้เลย

พี่ก็พยายามอยากช่วยทุกคนให้มันง่ายขึ้นเลย

มันก็กลายเป็นแบบผลออกมาเหมือนไม่ดี
เหมือนว่าเราไปบังคับไม่ให้เขาพูดอะไรอย่างนี้
ซึ่งพี่ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วตอนนี้